ช่วงนี้ไปเที่ยวกันต่อไปเที่ยว ดูเห็ดประหลาด อืม เออ
คือผมมาแปลกใจว่าเห็ดนี้ตั้งแต่งวดที่แล้วจนถึงงวดนี้ยังอยู่เหมือนเดิมเหรอ
ยังอยู่ยังไม่มีใครเอาไปแกงเห็ดใส่หม้อไหนแต่อย่างใด

ไม่อยู่ยังอยู่และที่สำคัญสบงเหลืองขึ้นด้วย
ดูชัดขึ้นว่าเป็นเนรน้อยอุ้มบาทนะคะ
พาไปดูเหตุประหลาดนี้นะคะหลังจากที่งวดที่แล้วค่ะ
มีชาวบ้านนี่ถูกกันยกแผงเลยนะคะสำหรับลอตเตอรี่ค่ะที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ประจวบเหมาะกับลายหน้าจอที่เขียนว่าวันนี้เราจะถูกหวยรวยไปด้วยกัน
นี่เห็นความเปลี่ยนแปลงของพื้นที่นะ
ก่อนหน้านี้วันแรกจำได้ไหมที่พบเห็ดประหลาดยังไม่มีการตั้งโต๊ะแบบนี้เลย
แต่ตอนนี้มีปฏิกิริยาเพิ่มมุงดูด้วยและพนมมือไปด้วยแบบนี้
แต่ก่อนหน้านี้ยืนดูเฉยๆนะชาวบ้านในเอ่อ
เป็นชาวบ้านตะบองนะคะตำบลโบดอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมางวดที่แล้ว
เขาอยู่ถูกกันยกหมู่บ้านนะคะได้ยินแบบนี้
ก็เลยมีชาวบ้านพื้นที่ใกล้เคียงไปรอดูเห็ดนะคะ
งวดนี้เพื่อนบ้านในหมู่บ้านใกล้เคียงก็แห่ไปกราบไหว้เหตุประหลาดลักษณะคล้าย
น้อยอุ้มบาทที่ผุดออกมากลางต้นมะขามต้นใหญ่ที่หน้าบ้านของนายประกอบพุทธนอกค่ะ
ตอนนี้ใต้ต้นมะขามนะคะอย่างที่เห็นมีกระถางทูบต้นผ้าป่า
ให้ผู้ที่เคยได้โชคลาภและผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมบริจาคคืนสู่สังคม
อันนี้ใครที่ถูกไปแล้วนะคะไปร่วมทำบุญส่วนใครที่ไปร่วมชมก็ร่วมทำบุญได้อีกนะคะ
เพื่อนบ้านนอกจากจะแปลกใจในลักษณะของเห็ดแล้วยังแปลกใจว่าที่ผ่านมา สิบห้า วัน เห็ดไม่เหี่ยวเฉา
นั่นสิผมก็แปลกใจนี่ผ่านไปสิบห้าวันแล้วนะคะเจ้าบ้านเล่าที่มาว่าวันที่หนึ่งสิงหาคม
ขณะเดินผ่านต้นมะขามหน้าบ้านพบความผิดปกติกลางต้นเข้าไปดูใกล้ๆ
เห็นดอกเห็ดมีลักษณะคล้ายรูปปั้นเนนน้อยนั่งอุ้มบาทจึงเรียกเพื่อนบ้านไปดู
แล้วก็นำร่างทรงมาประกอบพิธีด้วย
ร่างทรงบอกว่าเห็ดที่เห็นไม่ใช่เห็ดธรรมดานะ

เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านตะบองที่มรณภาพไปนานแล้ว
โดยมาอาศัยต้นมะขามแห่งนี้เพื่อให้โชคลาภ
ผู้ที่เดินทางไปกราบไหว้ทำให้ถูกเลขถูกหวยเนี่ย
เมื่องวดที่ผ่านมากันยกหมู่บ้านเลยก็คือเจ็ดห้านะคะแล้วก็ ค่ะ ท้ายเนาะ
แล้วก็บอกอีกว่าหลวงพ่อจะให้โชคเจ็ดงวดซ้อนเลยทีเดียวหลังจากนี้
อันนี้เป็นความเชื่อนะความเชื่อเขาเอาร่างทรงมาทรงนะคะ
สำหรับงวด สิบหก สิงหาคมนี้เป็นงวดที่สอง
ที่เขาบอกว่าเขาบอกว่าหลวงพ่อจะให้โชค
ชาวบ้านก็แห่ไปขอเลขเด็ดตามความเชื่อมากขึ้น
ทำให้เลขต่างตอนนี้ขายดิบขายดีนะคะ
มีเจ็ดสี่สี่มีหนึ่งสี่นี่เขาบอกขายดีเป็นพิเศษ
โอ้ที่นี่สี่มานะที่นี่สี่มาบางพื้นที่ก็สามมานะครับ